เป็นคำที่พี่เอแกท่องขึ้นใจเลยนะคะ

ขนาดพี่เอชายางานแน่นเอียดจะตาย
งานพิธีกรงานคอมเมนต์โอ้โหต่างนานาค่ะ

คือมิดชัยหม้อไฟที่เห็นในมือนี่แหละค่ะ
เปิดขายในเพจล็อตแรกหมดแล้วหมดเลยค่ะ

มาลองทำดูปรากฏว่าอร่อยเหลือหลายค่ะ

เป็นเส้นอูด้งหม้อไฟตอนนี้ทำแล้วเป็นธุรกิจครั้งแรกเลย
แล้วก็นับหนึ่งใหม่จริงแล้วก็ได้สูตรมาอย่างอร่อยเลยครับ
เป็นต้มยำน้ำอร่อยมากอยากให้ทุกคนได้ริมลอง
ค่ะโอ้โหเห็นแล้วเห็นแกรีวิวแล้วน่าทานมากนะคะคุณผู้ชม
ก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะถ้าเขายังขายไม่หมดนะ
เออนะก็รอล็อตหน้า
คือมันไม่ต้องใช้น้ำร้อนต้มคุณผู้ชมเปิดฝาแล้วก็ใส่น้ำ
น้ำอุณหภูมิธรรมดาปกติก็ได้นะคะ

ว่าแหละทำข่าวลูกสาวเขาเยอะก็ทำข่าวเขาหน่อยก็แล้วกัน
ไม่ตอนแรกแกก็บอกมาเลยว่าพี่มีธุรกิจใหม่
บอกว่าเป็นหม้อไฟเราก็นึกว่าข่าวหม้อแปลงมันเยอะเนอะ